มีรายได้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อย กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละเจ็ด
กำไร สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านบาท ลดลงร้อยละห้าสิบห้า
สาเหตุจากเศรษฐกิจชะลอตัว ปิโตรเคมีขาลง ต้นทุนพลังงานที่สูง
ขณะที่ไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไร หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
โดยจะเร่งเดินหน้าขยายธุรกิจใหม่ มุ่งสินค้ากรีน
ตอบโจทย์เมกาเทรนด์โลกคว้าโอกาสในการเศรษฐกิจฟื้น
โดยยอมรับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำไรลดต่ำสุดในรอบ สิบห้า ปี
แม้จะปรับตัวลดต้นทุนแล้วจึงต้องลงทุนอย่างรอบครอบ
และคำนึงถึงผลตอบแทนที่คุ้มค่า สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มดีขึ้นจากภาคท่องเที่ยวและการบริโภคที่กลับมาคึกคัก
อาเซียนปรับตัวขึ้นตามการเปิดประเทศของจีน
ราคาฐานหินในโลกลดลงและเงินเฟ้อส่งสัญญาณชะลอตัว
มั่นใจว่าจะสามารถผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้